พ่อลูกอ่อนซึ่งมีลูกน้อยวัยแค่หนึ่งเดือนเองนะครับ
แต่ว่าหลอนยาบ้าจับเมียตัวเองจับลูกน้อยของตัวเอง
ขังไว้ในห้องและมีการใช้อาวุธปืนนะ
ยิงต่อสู้กับตำรวจด้วยตอนที่ตำรวจจะไปควบคุมและเจรจา
ก่อนที่เขาจะเกิดอาการหลอนเขามีการถ่ายคลิปไว้แบบนี้นะครับ
ถึงอาการแปลกของเขาแต่เขาบอกเขาไม่ได้เสพยานะ

นี่ถ่ายไว้ช่วงกลางคืนของวันที่สองกรกฎาคม
แต่พอเช้าวันที่สามกรกฎาคมเมื่อวานนี้ฮะเก้าโมงโอ้โห

คุณผู้ชมฮะและท้ายที่สุดนะฮะทางตำรวจเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะนี่บุกเข้าไป
แต่อาวุธครบมือมาแบบนี้ใส่เสื้อเกราะมาแบบนี้

เข้าไปเจรจาครับกรณีที่นายวีรพงศ์เกิดอาการคุ้มคลั่ง
ใช้ปืนขนาดจุดสามแปดจี้ภรรยาและลูกวัยเพียงหนึ่งเดือน
เป็นตัวประกันขังไว้ภายในห้องบ้านหลังนี้
ที่ตำบลกุฎแค่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ
แม่พ่อของผู้ก่อเหตุพยายามพูดคุย
ขอให้ปล่อยลูกสะพ้ายขอให้ปล่อยหลานตัวน้อยออกมา
แต่ลูกชายไม่ยอมฮะตำรวจพยายามมาช่วยเกลี้ยกล่อม
แต่ว่าก็ไม่ยอมเหมือนกันยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าหลายนัดนะฮะ
เวลาผ่านไปแปดชั่วโมงคุณตั้งแต่เก้าโมงเช้าเมื่อวาน

ผู้ก่อเหตุอาศัยช่วงที่ตำรวจประชุมวางแผนนะคุณนะ
พาลูกเมียขึ้นรถกระบะขับหนีไป
นี่ตำรวจเข้าไปค้นเจอปลอกกระสุนนี่คุณ

นายจำนงบุญทวีพ่อของผู้ก่อเหตุเปิดเผย
ว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อลูกชายและลูกสะพ้ายได้นะครับ
ได้ยิน บ่เว้า ส่วนสาเหตุก็คาดว่าลูกชายน่าจะเกิดความเครียด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเสพยาคุณ
ส่วนตำรวจชุดสืบสวนยังคงแกะรอยตามช่วยเหลือตัวประกันอย่างเร่งด่วน
เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงนะคุณนะ
โดยเช็คสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุนะฮะแล้วก็ภรรยา

พบสัญญาณอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองกาลสินนะฮะ
สัญญาณจะหายไปช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้
แต่เจ้าหน้าที่ยังคงไม่ลดละความพยายามที่จะแกะรอย
ตามหาตัวผู้ก่อเหตุเพื่อช่วยเหลือตัวประกันนะครับ
ไล่มาตั้งแต่เมื่อวานเก้าโมงเช้าถึงตอนนี้นะฮะ
โมงเย็นแล้วสามสิบกว่าชั่วโมงคุณ
ยังไม่สามารถควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ได้นะครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารนำกำลังออกตามล่าตัว

เพื่อนที่ถูกคุมขังในเรือนจำด้วยกัน
ในพื้นที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ล่าสุดพบว่าคนก่อเหตุขับรถ
วกกลับมาทางจังหวัดกรสินคุณ
คาดว่าจะมุ่งหน้ากลับมาที่จังหวัดมุกดาหาร
แต่ตำรวจก็บอกโอ้โหไม่รู้ว่าจะดักเส้นทางเขายังไงถูก
ไม่รู้ว่าจะกลับมามุกดาหารหรือว่าจะเปลี่ยนเส้นทางอีกนะฮะ
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการตามล่าตัวอย่างกระชั้นชิดนะฮะ
อยู่บนเส้นทางด้วยนะคะไม่ได้อยู่ประจำที่ด้วย
ใช่แล้วก็ชีวิตของทั้งเมียและลูกเขาก็อยู่บนเส้นได้ด้วยนะคุณนะ
เพราะเขายังมีอาวุธปืนอยู่นะฮะ
สามสิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยว
ความคืบหน้ายังคงต้องเกาะติดอยู่ค่ะ